ค่ะข่าวแรกของเรานะคะพาไปดู
นางเอกว่าที่คุณแม่ค่ะน้องมิวนิษฐา
เดือนหน้าเธอก็จะคลอดลูกสาวคนแรกแล้วล่ะค่ะ โอ้โหรวดเร็วนะ

นี่ไงคุณผู้ชมละครดวงตาที่สามนะคะ
ที่ผู้จัดพี่หน่อยบุษกรเนี่ยเขาติดต่อมาตั้งแต่ตอนยังเพิ่ง
แต่งงานเลยอะจนแต่งไปแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ไปฮันนีมูลกลับมาถ่ายต่อกระทั่งท้อง
และตอนนี้ก็ใกล้คลอดแล้วคือเรื่องนี้อยู่ในกระบวนการทั้งหมดเลย
คือตอนนี้คุณผู้ชมอัปเดตล่าสุดนะคะน้องมิวเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาหลายกิโลเลยค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดเลยนะคะดูเจ้าเนื้อขึ้นมาหน่อยค่ะ
โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีมากนะคะสามีพี่เซนเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ว่างก็พาเดินเล่นกับน้องหมาสุดโปรดเนี่ยค่ะสองตัวเนี่ยโอ้เขารักมากนะคะ
ส่วนคลอดลูกแล้วจะลาวงการหรือเปล่าหลายคนฝากถามมา
แล้วก็ถามน้องมิวมาค่ะอาจจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยค่ะ
ที่มันเป็นระยะยาวอะไรแบบนั้นนะคะต้องเบรกไปต้องต้องแบบไปเลี้ยงลูกก่อนสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็คิดว่าก็คงกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะคะพอแบบลูกเขาโตประมาณนึงแล้วเราปล่อยเขาได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะนะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อสักครู่ค่ะนะคะก็คือเป็นการโพสต์ไอจีล่าสุดเลย
นี่ค่ะภาพนี้นะคะแซวสามีบอกว่าสมัยวัยรุ่นเนี่ยพี่เขาชอบเล่นบาสนะคะตอนนี้ทองก็ป่องมากเลย
นะคะแล้วก็ตอนที่สัมภาษณ์น้องมิวนะคะที่เป็นเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพราะว่าแพ้ท้อง
นะคะแล้วก็ขอให้คลอดแบบคล่องนะคะน้องมิวเนี่ยโอ้โหเห็นมานานนะคุณผู้ชม
อีกคนนึงละกันนะคะก็เป็นการอัปเดตค่ะคุณโย่งค่ะคุณโย่งอาร์มแชร์โพสต์นะคะสรุปแล้ว
ได้ลูกสาวนะครับ ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็รอคอยกันมานาน ได้ลูกสาวยินดีด้วยค่ะ
คู่นี้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีเช้านี้เลยล่ะค่ะ เออนะยิ้มด้วยความสดใสนะคะมาพร้อมกับเจ้าแมวเหมียวด้วยนะคะโอ้
ท้องน้องมิวน่ารักนะเออสวยเชียร์ท้องสวยนะ ก็ขอให้ปลอดภัยนะคุณแม่คุณลูกนะคะอืม